สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปธรรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
ถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ชิงถ้วยพระราชทานสุดท้ายจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระผู้ทรงเป็นอัครศิลปิน และเผยแพร่พระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรี
รวมถึงเปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนทั่วประเทศนะคะ มีโอกาสร่วมแสดงความจงรักภักดี
ผ่านการขับร้องและบันเลงเพลงพระราชนิพล
ค่ะ การแข่งขันมีด้วยกันสองระดับนะคะคือระดับมัธยมศึกษาและระดับประชาชนทั่วไป
โดยวงชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาได้แก่วงดนตรีโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกจังหวัดสงขลาค่ะ
ส่วนระดับประชาชนทั่วไปวงชนะเลิศได้แก่วงสี่เซียน
รางวัลพิเศษสุดยอดฝีมือสุดโดดเด่นอีกทั้งหมดหกรางวัลด้วยกันค่ะ
ภายในงานนะคะยังได้มีสามศิลปินระดับปรมาจารย์ของเมืองไทย
อย่างเรืออากาศตรีสุเทพวงศ์กำแหงนายกสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วินัยพันธุรักษ์
และทิพวรรณปิ่นพิบาลมาร่วมเป็นเกียรติภายในงานนี้ด้วยค่ะ